โดยเฉพาะแม่กบนี่แหละค่ะหน้าบานเท่ากระด้งเลย

แล้วน้องลูกชายคนเล็กเนี่ยน้องนดลเนี่ยก็น่ารักมากเลยนะคุณ

สำหรับแม่กบสุวนันที่ออกงานพร้อมกับน้องนดล
งานนี้เนี่ยเจ้าตัวออกมาชี้แจงกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะ

ขณะที่น้องใส่ชุดว่ายน้ำแล้วทำท่าสะบัดผมคือสวยงามมาก

คือเป็นภาพที่สวยนะแต่ว่าหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นภาพที่ดูไม่เหมาะสมหรือเปล่า

โดยแม่กบบอกว่าอยากจะให้รู้ถึงเจตนาที่แท้จริง
และเข้าใจมุมมองของทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
อันดับแรกกบเข้าใจในส่วนของคนที่เป็นห่วงน้องนะคะ
แล้วก็เข้ามาเตือนกันด้วยความหวังดีคือ
ต้องการจะแบบชี้แจงให้เห็นถึงเจตนาของกบเองก็รู้สึกว่า ถ้าถ้าเราจะมองให้มันเป็นการความสนุกของเด็ก

กบเดาว่ามันเป็นมันเป็นภาพเชิงสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่ดีกว่า
คนส่วนใหญ่สาวแล้วที่เซ็กซี่
คนก็จะมีความคิดกับภาพนี้ว่ามันเป็นภาพที่เซ็กซี่
แต่จริงแล้วเนี่ยคือน้องเขาก็เด็กมากอะค่ะ

เพื่อชี้แจงให้เห็นเจตนาของเรามากกว่า

มีเรื่องราวของมันและทุกภาพมันอยู่ที่
คือดีฉันก็เห็นน่ะภาพนี้แค่ดูรู้สึกว่าน้องตกโทคขึ้นแล้วแต่ไม่ได้รู้เป็นสาวหรือว่าเซ็กซี่อะไรขนาดนั้น
แล้วกว่าจะได้ภาพนี้มาไม่รู้ว่ากี่ช็อต
เคยถ่ายไหมค่ะแม้ไข้ที่แสนกล้องเหนือนอ่ะ